เรื่องนี้หลายคนเห็นคลิปแล้วนะคะขับรถแรงขับรถแพง
แต่บางคนบอกทำไมแรงน้ำใจจังขับรถหรูไปเติมน้ำมันค่ะ
เด็กปั๊มเขาก็เติมน้ำมันให้เนาะทีนี้จังหวะดึงหัวจ่ายออกอะค่ะ
เหมือนมันไปเกี่ยวกับสายคล้องฝาปิดถังน้ำมัน อะไรยังไง
และไอ้ตัวฝาเนี่ยมันก็เลยไปกระทบกับตัวถังนิดนึงแล้วมันมีคราบน้ำมันเปื้อน
น้ำมันมันหยดใส่อย่างเงี้หรอ โอ้โหเท่านั้นแหละค่ะ

นี่ค่ะ ป้าบเข้าไปหลังมือแบบเต็มเต็มอะพนักงานคือหน้าหันเลยอะ ครับ
คุณมันต้องตบกันขนาดนี้เลยเหรอดิฉันไม่มีความรู้เรื่องของรถแพงคือยังไงคะ
มันกระทบนิดนึงมันจะเป็นรอยหรือว่ายังไงหรือน้ำมันเลอะแล้วมันมันมันเช็ดไม่ออกเหรอ
คือบางคนเนี่ยเขาเป็นห่วงว่าถ้าน้ำมันเบนซิน
น้ำมันดีเซลต่างเนี่ยเวลาเติมแล้วมันหยดใส่ตัวถังรถเนี่ย
มันจะไปกัดสี อันนี้ไม่นับเรื่องกระท่งกระแทกอะไรพวกนี้นะ
คือมันจะกัดทันทีเลยไหมคะหรือยังไง อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่า
เรื่องขีดขีดของอารมณ์หรือว่าความโมโห ความอดกลั้น ใช่ไหม
คือถ้าอย่างนี้ถ้าคุณคิดว่ารถคุณเสียหายเนี่ย คุณก็ต้องไปเรียกร้องค่าเสียหาย
จะเป็นเท่าไหร่อะไรยังไงก็มันเสียหายมากน้อยก็ต้องไปคุยกันไม่ใช่มาตบเขาอย่างนี้ไง
ใช่นี่นอกจากคุณจะไม่ได้เรียกร้องค่าเสียหายคุณต้องโดนจ่ายค่าเสียหายข้อหาทำร้ายร่างกายเลยนะคะ
ตบเขาหน้าสั่นขนาดนั้นน่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายโมงสี่สิบนาทีเมื่อวานนี้ที่ปั๊มน้ำมันแยกเกษมพลนะคะ

ซึ่งตรงนี้เราก็ไม่รู้ว่ามันกัดหรือเปล่าหรือมันอาจจะแค่เปื้อนเฉยแล้วเช็ดออกก็ได้ใช่ไหม
มันต้องไปดูตรงนั้นแต่เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าไปตบเขา
ไม่ว่าจะกัดไม่กัดหรือยังไงคุณตบเขาไม่ได้เอางี้ละกัน
ได้คุยกับนายอนุพงศ์โชติพงศ์นะคะเด็กปั๊มวัยยี่สิบสามปีที่โดนตบหน้านี่แหละ
เขาบอกว่าลูกค้าเป็นผู้ชายวัยกลางคนอายุประมาณสักสี่สิบถึงห้าสิบปีนี่แหละพี่
ก็รูปร่างใหญ่อย่างที่เห็นในคลิปอะเนาะไว้หนวดเครา
ขับลัมโบกินี่สีแดงมาจอดเติมน้ำมันเก้าห้า พอเติมเสร็จเนี่ย ครับ
จังหวะผมดึงหัวจ่ายน้ำมันออกฝาถังมันกระทบตัวรถแล้วก็เลยมีหยดน้ำมันกระเด็นไปติด
เขาลงมาถามผมบอกว่ารู้ไหมว่าน้ำมันมันกัดสีเดี๋ยวกูตบเลยแล้วก็ตบจริงๆ
แล้วพอผมน้ำมัน เขาเห็นน้ำมัน มัน
การให้เขาทำอะไรพี่แค่อย่าทำอย่างนี้อีก

อนุพงศ์บอกผมทำงานเป็นเด็กปั๊มมาสามปี
ผมไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนเลย
แล้วผมก็ไม่อยากให้เรื่องแบบนี้ไปเกิดกับใครอีก
ไปแจ้งความที่สพพลูตาหลวง
ตำรวจพอเห็นคลิปปุ๊บอะรู้เลยนะคะว่าผู้ก่อเหตุคือใคร
เพราะเขาเป็นเสียนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ในพื้นที่

แล้วก็มีครอบครัวเป็นนักการเมืองท้องถิ่นในพื้นที่ตำบลมาบยางพร

ตำรวจรู้ขนาดนี้เลยนะแค่เห็นคลิปอะ

พออนุพงศ์แจ้งความปุ๊บมีตัวแทนของเสี่ยแลมโบกินี่เดินทางมาพูดคุยก่อน
แสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็มอบค่าทำขวัญเบื้องต้นให้หนึ่งหมื่นบาท
อนุพงศ์ก็ตกลงไม่ติดใจเอาความนะคะ
ซึ่งทางตัวแทนก็บอกว่าเดี๋ยววันนี้เสียลัมโบกินี่จะเดินทางมาขอโทษด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่งด้วย

อนุพงศ์เนี่ยก็มาทำงานตามปกตินะคะ

เขาลูกผู้ชายพอนะเขาบอกเขาจะมาเขาก็มาครับ
ปีคนก่อเหตุที่ตามคลิปกล้องวงจรปิดอะ
บอยคือคนใส่เสื้อสีขาวเนี่ยนะคะ
เขาก็มา ตั้งใจจะมาขอโทษน้องอนุพงศ์นี่แหละ
แต่ไม่เจอ ก็ได้มาขอโทษ ผู้จัดการเจ้าของปั๊ม
คือคลาดกับอนุพงศ์เพราะอนุพงศ์กลับบ้านไปแล้วเลิกกะเขาแล้ว
บอยให้สัมภาษณ์นะคะบอกว่าผมยอมรับผิดไม่มีข้อแก้ตัวใดทั้งสิ้น
สิ่งที่เกิดขึ้นผมควบคุมอารมณ์ไม่ทัน
และสิ่งที่น้องทำมันก็เป็นเรื่องเล็กน้อยมาก
วันนี้เลยอยากจะมาขอโทษน้องด้วยตัวเองแต่ก็คลาดกัน
ต้องขอโทษน้องครอบครัวน้องและขอโทษสังคมด้วย

หลังเกิดเหตุพอตบหน้าน้องไปแล้วแล้วขึ้นรถเนี่ย
จริงแล้วแค่เอาทิชชู่ไปเช็ดเฉยมันก็หายแล้ว
ก็ตั้งใจจะขอโทษตั้งแต่เมื่อวานแต่ติดต่อไม่ได้
ก็เลยให้เพื่อนขับรถมาขอโทษให้ก่อน
เหตุที่เกิดขึ้นทั้งหมดผม เป็นคน ผิดทั้งหมดเลยครับ
แล้วก็ รับผิดชอบโดยที่ไม่มีข้อแก้ตัวไม่มีเงื่อนไขใดๆเลย
สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด เกิดจากความ ควบคุมอารมณ์ไม่ทัน
สิ่งที่น้องเขาทำนั้นมันเป็นเรื่องที่เล็กน้อยมากเลยครับ
แล้วก็ต้องขอโทษน้องวันนี้ตั้งใจอยากจะมาขอโทษน้องด้วยตัว
แต่ว่าน่าจะคาดกัน ต้องขอโทษน้องและครอบครัวของน้อง
แล้วก็โทษสังคมที่ทำเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้กับสังคม
ผมก็รับผิดชอบแล้วก็ยอมรับผิดทั้งหมดครับ

นี่ค่ะก็ถือว่าจบจบสวยด้วยเงินหนึ่งหมื่นบาท